ผมเหรอครับ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่โทรมาบอกว่า ค่ะ
มึงเดือดร้อนอะไรมึงมายืมตังค์กูได้นะ
ไม่ใช่ครับคือ มันไม่รู้เรื่องจริงๆ
ว่ากูยังพูดไม่จบพูดแค่นั้น เลยไง
ถ้าวันหนึ่งมึงมาจริงมึงต้องฟังเงื่อนไขดอกจันข้างล่าง

ก็ รู้สึกเขาเป็นคนที่หวังดีกับเราอะครับ

ก็ผมรู้จักกับน้องคนหนึ่งซึ่ง รู้จักกับพี่คิมมันก็ไป นั่งกินข้าวก็นัดเจอกันอ่า อ่าอ่า
อะไรเงี้ย แล้วเออ ไม่มีใครมาถึงแบบมันก็ต้อง มีเชิง มาถึง อืม เราแบบนี้เออ ใช่ใช่
มึงต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะมึงต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ

แล้วมันทำให้ผมรู้สึกโอเคอะ เนี่ยอย่างนี้แหละแล้วเรารู้สึกดีอะ ครับ อืม อ่า
แล้วพี่คิมนะคะรู้สึกรู้สึกดีกับน้องยังไง
มันเป็นคนที่แบบเจียมตัวเสมือนหญ้าแพรกอะ
แม่นมันมันจะดูแบบมีบางอย่างอะ เออ โดยสายตาโดยทุกอย่าง ค่ะ

เรียกมันบอกว่าเฮ้ยไปกินข้าวกันเนี่ย

มันจะแบบว่ามันจะมันไปถึงมันต้องจำได้

ซึ่งแบบมันเกิดจากสิ่งความที่มันมันเองอะ

มันไป cast จนไม่มีค่ารถจะ cast อะ

มันเห็นคุณค่าของมันในขณะที่ คนบางคนน่ะอืม

เริ่มจะงองแงเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเลย

ยืนอยู่บนความลำบากที่เคยผ่านมา อืม

ทำไมทำไมกูไม่เกิดเร็วอย่างนี้กูต้อง

โอ้ย อันนี้พูดจริงนะ อันนี้พูดจริง

แต่พอมันบอกว่ารักพ่อแม่มันมากไม่เอาดีกว่า ระหว่าง
น้ำเหลืองออกมาแล้ว ไม่ได้ เอาวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟ

ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราได้แรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิต

ขอบคุณพี่ก๊อฟอนุวัฒน์มากค่ะ